นี่นะฮะ เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะอยู่ที่บ้านของกำนันตำบลหนองหงส์
พานทองจังหวัดชนบุรีเห็นไหมไปส่งเสร็จปุ๊บ
เหมือนจะออกไปจอดมองอะไรอยู่บางอย่าง
กลางถนนอยู่ใต้ร่มไม้สักพักหนึ่งกำลังจะออกหันมองซ้ายอย่างเดียว
ไม่มองขวา โครมกระเด็นกล่องพัสดุจดมงจดหมาย
กระเด็นตกไปหมดเห็นไหมเขามองแต่ซ้ายคุณ
ใช่ แต่เขาไม่มองทางขวาเลยฮะแล้วทางตรงมันมีรถจักรยานยนต์มาเนี่ยครับ
เต็มแบบนี้ตัวลอยเลยนะฮะ นะฮะก็ขณะที่ภาพเนี่ยจับได้ก็คือ
นายเกริกเกียรติพักดีคำก็เป็นบุรุษปรายศนีย์ของบริษัทปรายศนีย์ไทยนี่แหละครับ
ขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาส่งจดหมายที่บ้านกำนันแล้วก็ขี่ออกไปบนถนนมาโป่งบ้านบึง
จอดดูพัสดุตรงกลางถนนสักพักนึง มองแต่ซ้ายและขับออกไป
แล้วถูกรถมอเตอร์ไซค์ของเด็กชายพัศกรชูควรอายุเพียงสิบสามปีนะ

คนที่ชนเนี่ยเป็นเยาวชนยังไม่มีใบขับขี่นะฮะ

ขี่มาทางตรงพุ่งชนกระเด็นล้มทั้งคู่เลยนะฮะ
รถก็พังกล่องพัสดุจดหมายก็ตกเกลือนเต็มไปหมดเลย
หลังจากนั้นทางด้านของกู้ภัยมูลนิธิธรรมรสมีมณีรัฐก็เข้าไปช่วยเหลือเด็กชายพัศกร
เพราะมีแผลตามร่างกายก็ประถมพยาบาลแล้วก็ให้กลับบ้านไป
ส่วนหนุ่มปรายศนีย์บาดเจ็บอันนี้หนักกว่าหนักกว่าเพราะว่าขาหักเลย

ก็ต้องประถมพยาบาลแล้วก็ส่งโรงพยาบาล

ก็เลยส่งต่อไปยังโรงพยาบาลชนบุรี

แล้วก็ตั้งข้อหาดำเนินคดีกับคนที่ผิดต่อไปแหละครับ